ช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนเรื่องของปริมาณการใช้ไฟนั้นจะพุ่งสูงขึ้น
มากกว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับ
การไฟฟ้านครหลวงนะครับก็มีการสนับสนุนโครงการ
เป็นการส่งเสริมให้สถานศึกษานั้นมีการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า
รวมทั้งมีการประกาศผลรางวัลสุดยอดโรงเรียนดีเด่นด้านพลังงานด้วยติดตามจากรายงานครับ
ตัวแทนจากสถานศึกษาดีเด่นด้านพลังงานในเขตกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ
จากการไฟฟ้านครหลวง หรือกฟน ที่มอบรางวัลให้แก่โรงเรียนที่ดำเนินงาน
ด้านการอนุรักษ์พลังงานอย่างครบวงจรและเป็นรูปธรรม
เป็นปีที่ เก้า เพื่อปลุกจิตสำนึกให้เยาวชน
มีทัศนคติที่มุ่งมั่นในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและปรับ
เปลี่ยนพฤติกรรมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ
โดยเน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากรในสถานศึกษา
โรงเรียนที่จะสามารถผ่านเข้ามาได้รับรางวัลในแต่ละปีเนี่ย
จะต้องผ่านขั้นตอนที่ หลายชั้นมากเลยทีเดียว
แต่ก็เป็นได้ที่น่าภูมิใจนะครับว่า
โรงเรียนใดที่ได้รับรางวัลไปตรงนี้โรงเรียนนั้นไปแล้วเนี่ย

ท่านได้รับเกียรติจากการไฟฟ้านครหลวง
ให้เป็นโรงเรียนตัวอย่าง เป็นนักเรียนตัวอย่าง
เป็นบุคลากรการศึกษาตัวอย่าง
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
มีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น แปดสิบ โรงเรียน
สามารถลดการใช้ไฟฟ้าลงจากปีก่อนได้ถึงร้อยละ
กรฟนยังจัดกิจกรรมนำเสนอบทความด้านการอนุรักษ์พลังงาน
ส่งตัวแทนเยาวชนจากประเทศไทยเข้าร่วมโครงการ
สถานศึกษาที่สนใจเข้าร่วมโครงการ
สามารถดูรายละเอียดและสมัครได้
จนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม